หลังจากที่เป็นข่าวทราบกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ในช่วงวานที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ประกาศโปรแกรมสองนัดของชุดใหญ่
เกมแรกเนี่ย ยี่สิบสี่ มีนาคมพบกับทางเนปานนะครับ ทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ของโลก
เจอทางสุรินามอันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบของโลกนะครับในเวลาหนึ่งทุ่มเหมือนกัน
สาเหตุที่ต้องจัดแข่งเกมอุ่นเครื่องในไทยทั้งสองเกม
แม้ว่าจะมีหลายชาติเชิญไทยไปร่วมแข่งขันนอกประเทศ
เนื่องจากว่าหวังให้โปรแกรมทีมชาติสอดคล้องกับฟุตบอลลีกช่วงสุดท้าย
ที่มีความสำคัญกับสโมสรต้นสังกัดของแต่ละคน
นอกจากนี้ครับมาโน่แล้วก็ทีมสตาฟยังมีนโยบายที่
จะไม่ส่งนักเตะลงสนามเกินเก้าสิบนาทีรวมทั้ง สองเกมเนี่ยนะครับ
ก็บอกไว้เลยว่าให้ทุกคนหมุนแบบโรเตชั่นด้วยเพื่อไม่ให้
ส่งผลต่อร่างกายและอาการบาดเจ็บของนักกีฬา
ก็ย้ำโปรแกรมนะครับทีมไทยเตะเดือนมีนาคมนี้นะครับ
ก็จะมี ยี่สิบสาม มีนาคมเจอกาต้านะครับเวลา ห้าทุ่มเข้ารายการ สี่ทุ่มครึ่ง
มีนาคมเนี่ยเป็นเกมนัดจัดอันดับก็รอยืนยันวันและเวลา
รวมถึงการแข่งขันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าต้องเจอใคร
ส่วนศึกไทยลีกนะครับแข่งขันสามคู่เป็นเกมล่วงหน้านัดที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
น่าสนใจบุรีรำจ่าฝูงต้องการอีกเพียงเจ็ดคะแนนก็จะคว้าแชมป์ไทยลีก
เปิดบ้านเจอกับชนบุรีครับเวลาสิบแปดนาฬิกา
บุรีรำเกมล่าสุดเนี่ยชนะราชบุรีมานะครับทำสถิติชนะหกนัดติดต่อกันในทุกรายการ
ก็ไม่มีนักเตะติดโทษแบนแต่ก็รอเช็คความฟิตคืออายุมาซิก้า
ส่วนแก่หลักคนอื่นอยู่กันครบเลยนะครับธีรทรสุปโชคสุปชัยแล้วก็โบลิงกิ
ส่วนชมบุรีครับนัดล่าสุดเสมอกับทางเชียงใหม่ยูเนเต็ดมา หนึ่งหนึ่ง
ก็ไม่ชนะในไทยลีกมาแล้วสี่เกมติด
ความพร้อมนัดนี้จะไม่มีทรงชัยทองชำสารสนทิสวัสดิ
และจินิคันยุคที่ติดโทษแบนส่วนเลโตเคลิชก็ลงสนามไม่ได้นะครับ
เพราะว่ายังติดสัญญายืมตัวจากบุรีรัมย์อยู่เดนิสบูริโลแล้วก็จูเนียร์เอลสตอร์บาดเจ็บไม่พร้อมในการลงเล่น
แต่ก็ยังมีกฤษฎากาแมนยูบยองซูแล้วก็ฟิกโบเกียพร้อมเป็นตัวหลักลงสนามครับ
สถิติที่น่าสนใจคู่นี้นะครับเคยพบกันในศึกไทยลีกมาแล้วยี่สิบแปดนัด
บุรีรำชนะ สิบสาม ชลบุรีชนะ เจ็ด และเสมอกัน แปด นัดนะครับ